อธิบายตี๕๕๕
แล้วก็มาถึงวินาทีที่ตัดสินชะตาชีวิตของครอบครัว
ของลุงเดี่ยวจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ว่าจะสามารถสารฝันสำเร็จหรือไม่
จะสามารถได้ทุนไปต่อลมหายใจไปซ่อมแซมบ้าน
ที่เขาฝันเอาไว้ให้แม่ของเขาจะสำเร็จหรือไม่
ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อในวันนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ย่า ไหวนะ ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมครับ ผมจะเลือกเฉลย ข้อแรกจากเรื่องรถบรรทุกครับ ไหว
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือตัวเลือกใดไม่ใช่คุณสมบัติของแผ่นสะท้อนแสงที่กรมการขนส่งทางบกบังคับให้ใช้งาน
สีเขียวเนี่ยครับสะท้อนแสงสีเขียวครับ
เดี่ยวเลือกตอบตัวเลือกที่สองข้างรถต้องใช้แถบสะท้อนแสงสีเขียวซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ถูกต้องนะครับด้านข้างรถต้องใช้แถบสะท้อนแสงที่เป็นสีเหลืองกับสีขาวเท่านั้น
ส่วนด้านท้ายรถนะฮะกฎหมายรถบรรทุกได้ระบุว่าให้ใช้สีแดง
ถ้าฝ่าฝืนนี้จะถูกโทษปรับสูงสุดไม่เกินห้าหมื่นบาท
ครอบครัวของลุงเดี่ยวได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรกนะครับ
เอาล่ะ มา ฟังกันต่อ
ผมจะเลือกเฉลย ข้อต่อไปจากเรื่อง มาลัยครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พวงมาลัยที่ได้สัมผัสไปคือพวงมาลัยที่อยู่ บนพานใด

และยายแจ้วนะครับเลือกตอบ
ตัวเลือกที่สามพานที่สามซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
มะลิหอมกลุ่นตลบอบอวนไปหมดเลยนะครับ
พวงจะเป็นดอกกุหลาบแล้วก็จะเป็นดอกกล้วยไม้นะฮะ
ดอกกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้ก็สวยนะครับ
แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นดอกมะลิแบบนี้นะฮะ

แล้วก็มาลัยพวงนี้ผมขอมอบให้กับย่าครับ
ขอให้ย่ามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ

ผมมอบให้นะ มอบให้นะขอให้ย่ามีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มใส่กับลูกไปนานนะจ๊ะย่าจ๋า
พวกเราทีมงานรักย่านะรักครอบครัวย่านะ
ครอบครัวของลุงเดี่ยวจากจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้นะครับ
ตอบถูกไปสองข้อรับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
มาลุ้นกันต่อนะครับกับสองข้อที่เหลือ
ว่าจะคว้าเงินแสนและเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่ในวันนี้นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องจังหวัดนครสวรรค์ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะฮะคือ
อำเภอใด ในจังหวัดนครสวรรค์ มีพื้นที่เล็กที่สุด

อ้อยเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งอำเภอกรกพระซึ่งเป็นคำตอบที่

อำเภอที่เล็กที่สุดนะฮะในตัวเลือกนั่นก็คืออำเภอ ก้าวเลี้ยว มีพื้นที่เล็กที่สุดครับ
แล้วมีขนาดก็คือ สองร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรเหลือข้อสุดท้ายนี่แหละครับ
ที่จะฟันทงว่าจะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ครับ
เรื่องบ้านของเราครับ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่ตรงประตูตู้เย็นมีโดเรมอนทั้งหมดกี่ตัว
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ น้องแก้มเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสี่ตัว
ซึ่งเป็นคำตอบที่ หนึ่งแสนบาท

โดเรมอนทั้งหมดมีเจ็ดตัวลูก
หายไปทั้งสามตัวนะแก้ม

ไม่ใช่สามตัวนั้นย่าเป็นคนติดนะ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งหมดก็คือ
แต่นี่มันคือเกมนะลุงนะ
พูดถึงว่าโอกาสที่กว่าจะได้เงินหมื่นมา
ถ้าคนที่ไม่มีป้าอ้อยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ยากลำบากที่ไม่มีเงินหมื่น
เงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการเรามีค่าเดินทางค่าอาหารค่าเสียเวลาให้ต่างหากนะครับ
ไม่เกี่ยวกับเงินที่ตอบคำถาม
จะได้นำเงินตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
เดี่ยวลุงเดี่ยวคิดว่าจะเอาไปต่อลมหายใจตรงด้านไหนก่อนนะครับ

คือความฝันสูงสุดเลยเนอะของลูก
ว่าเห็นแม่เวลาฝนฟ้ามามันน่ากลัวมากใช่ไหมครับ

แล้วย่าย่าก็ต้องวิ่งเข้าไปหลบตามหิ้งพระบ้างอะไรบ้าง
เดินอยู่ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันล่วงลงมา
ใส่หน้าเย็บไปตั้งไม่รู้กี่เข็มแล้ว
อันตรายมากนี่ก็คือความหวังของลูกคนนี้นะครับ
ถ้าเขากำลังดีนะผมเชื่อเลยว่าครอบครัวนี้ไปกันรอดแน่
เพราะฉะนั้นพี่เดี่ยวก็ต้องดูแลร่างกายนะ

อย่างที่บอกนะครับว่าคนรอบข้าง

ถือเอาตรงนี้มาเป็นกำลังใจของเราให้ได้
เรามาช่วยกันสารฝันให้เสาหลักของครอบครัวอย่างลุงเดี่ยวนะครับ
พอที่จะมีเงินไปซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัวของเขา

น้ำใจของท่านอาจช่วยต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับครอบครัวนี้ได้
ผมเชื่อนะครับว่าทานน้ำใจของคุณผู้ชมที่ดูเกมต่อชีวิตนั้นไม่แห้งเหือดหายไปจากจอทีวีแน่นอน
อนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ

ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
แล้วขอให้มีปฏิหารให้พี่เดี่ยวได้กลับมา
มีชีวิตที่เป็นปกติ

ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณนะ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสใน
การช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณ
ที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณเกมต่อชีวิตที่ช่วยต่อชีวิต ให้กับพวกผมและครอบครัว

ผมจะเอาไปใช้ซ่อมแซม

และที่เหลือให้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องแก้ม